มีเหตุการณ์เด็กนักเรียนชายชั้นป สี่ ที่นครราชศรี
มาแอบนำปืนของพ่อไปโรงเรียนนะครับ

ต้องการเอาไปโชว์เพื่อนแล้วก็เกิดปืนลั่น
จนทำให้เพื่อนได้รับบาดเจ็บสาหัส

สั้นยิงบาดเจ็บเหตุเกิดชั้นสามของอาคารเรียนเจ็ด
โดยเด็กที่ถูกยิงเป็นนักเรียนชายชั้นป สี่ทับสี่
มีบาดแผลถูกยิงเข้าที่หน้าอกด้านขวา
กระสุนทะลุปอดและทะลุหลังด้านซ้ายอาการสาหัส
จากการสอบสวนทราบว่าคนที่ใช้ปืนยิงเพื่อน

ได้ขโมยอาวุธปืนของพ่อมาเล่นที่โรงเรียน
จนปืนลั่นถูกเพื่อนบาดเจ็บ
ด้านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชศรีมา
ได้เข้าเยี่ยมอาการเด็กที่บาดเจ็บพร้อมให้กำลังใจผู้ปกครอง
อีกทั้งกำชับมาตรการป้องกัน
ซึ่งมั่นใจว่าโรงเรียนมีการเข้มงวดอยู่แล้ว
ฝากถึงผู้ปกครองให้เข้มงวดด้วย

ครูประจำชั้นจะต้องเป็นคนประเมินคนแรกเลยนะ
ว่าในเด็กนักเรียนในแต่ละชั้นเนี่ย
พฤติกรรมเป็นอย่างไรแล้วก็มีอะไรผิดแปลกหรือไม่

แล้วขณะเดียวกันต้องขอความร่วมมือทางผู้ปกครอง
อาวุธไม่ว่าจะมีดปืนต่างเนี่ย

เสมอว่าหายไปจากที่เราเก็บไว้หรือไม่
อันนี้ต้องขอความร่วมมือกันจริง

หลังทำการผ่าตัดพ้นขีดอันตรายแล้ว

แต่ทำการผ่าตัดได้อย่างทันท่วงที
ทำให้ไม่มีส่วนไหนที่น่าเป็นห่วง
ก็โดนจากปอดนะฮะทะลุปอดลงมาที่กระบังลม

แล้วก็ทะลุกระเพาะไปติดอยู่ที่ม้ามทะลุม้าม

สามารถเย็บซ่อมแก้ไขได้ทุกจุดครับ
ทีมข่าวได้ข้อมูลจากเจ้าหน้าที่บ้านพักเด็ก

หลังตำรวจและเจ้าหน้าที่สหวิชาชีพ
ได้นำตัวเด็กผู้ก่อเหตุไปที่บ้านพักเด็ก
พร้อมกับเชิญผู้ปกครองไปสอบสวนด้วย
เมื่อเด็กอยู่ในอาการที่พร้อมจะให้ข้อมูล
ได้เปิดเผยว่านำปืนของผู้เป็นพ่อ
มาอวดและโชว์เพื่อนที่โรงเรียนจริง
ยืนยันไม่ได้ทะเลาะกับเด็กผู้บาดเจ็บแต่อย่างใด
พอสมควรน่ะนะคะ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้ปืนเอ่อทำให้เพื่อนบาดเจ็บ
คะน้องให้ข้อมูลว่าต้องการที่จะเอาปืนเนี่ยออกมาให้ให้เพื่อนเห็นว่าเนี่ยเป็นปืนจริงนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จับขึ้นมามามามาดูกันอะไรอย่างเงี้ย

เมืองต้นผู้ปกครองของเด็กผู้ก่อเหตุ
ได้ทำบันทึกยืนยันว่าสามารถรับรอง
โดยขอนำตัวเด็กกลับไปดูแลต่อที่บ้าน
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน